ทุกหน่วยงานก็มีความพยายามในการช่วยเหลือดูแล
รวมถึงไทยรัฐทีวีของเราแล้วก็ไทยรัฐกรุ๊ปนะฮะ
ไทยรัฐทีวีแล้วก็ไทยรัฐออนไลน์ด้วย
ลงพื้นที่กันไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในหกอำเภอที่ถูกประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วม
แล้วก็เป็นอำเภอที่สองที่มีภัยพิบัติน้ำท่วมค่อนข้างจะหนักอยู่พอสมควร
ประมวลภาพของการช่วยเหลือประชาชนการช่วยเหลือพี่น้อง
มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งนะฮะติดตามได้จากคุณบงกฎจุ้ยนิ่มเลยครับ
เรือก็รั่วรีบก็รีบแต่คุณป้าบุญช่วยทองใบสีกับหลานสาว
ก็พยายามพายเรือไปวิทย์น้ำไป
เพื่อเดินทางมาต้อนรับคารวานช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมของไทยรัฐ
ต่อให้การเดินทางลำบากแค่ไหน คุณป้าก็ยังรู้สึก
ที่ได้รับความช่วยเหลือในครั้งนี้
รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุขของชาวบ้านในตำบลบ้านกระทุ่ม
แม้จะอยู่ในภาวะน้ำท่วม
แต่วันนั้นชาวบ้านมีความสุขมาก
ที่ไทยรัฐเห็นความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยน้ำท่วม
นำถุงยางชีพไปมอบให้กับชาวบ้าน
อย่างคุณยายสังวรฉัดเฉลิมที่รีบมาต้อนรับทีมงาน
แม้กระทั่งเสื้อยังไม่ทันใส่ให้เรียบร้อย
เพราะกลัวว่าทีมงานไทยรัฐจะรอนานค่ะ ขาก็ชามารีบใหญ่เลย มาทำอะไรจ๊ะ ก็รีบจะมาไว้
เขาจะแจกแหมนึกถึงบุญคุณเขาอีรุ่นที่แล้วเขาก็ให้พอจะใช้เรื่อยๆไปเนี่ย เหรอ โอ้โหเหลือหวิดหวัดเลยเนี่ยไปดูไว้มาช่วย นี่ หวิดหวัดหวิดหวัดไปเลยไปดูได้เลยฮะหวิดหวัดเลยเจ้าประคุณนะดีเขาลงแล้วอยู่คนเดียจ้ะป้า เป็นไงป้าน้ำท่วมเยอะไหม ไม่จ้ะไม่เป็นไรจ้ะไม่ต้อง ช่วยจ้ะวด้วยนะแล้ว
เช่นเดียวกับผู้บริหารไทยรัฐที่สู้ไม่ถอยเช่นกัน
หน้าสู้แดดทั้งขึ้นรถลงเรือ
ทำทุกอย่างเพื่อที่จะนำถุงยางชีพ
เข้าไปมอบให้ถึงมือผู้ประสบภัยเลยทีเดียว
ที่ต้องลงเรือลงพื้นที่มาแจกให้ถึงบ้านนะครับ
เพราะว่าทราบว่ามีบ้านอยู่จำนวนนึงเยอะเลยทีเดียว
ที่ไม่สามารถสัญจรออกไปรับของที่จุดที่เรานำมาลงในพื้นที่แห้งได้นะครับ
เพราะว่าน้ำท่วมมันอย่างมากแล้วก็ ทำให้ ยากลำบากต่อการที่จะสัญจรออกไปนะครับ
ก็เลยต้องลงเรือมาเพื่อที่จะนำถุงยางชีพที่เรานำมามอบในวันนี้
เอามาให้ถึงมือถึงบ้านเลยครับ
คนไทยยังไม่ทิ้งกันสถานการณ์แบบนี้
การร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยคือสิ่งสำคัญที่สุด
ไทยรัฐเล็งเห็นความสำคัญตรงจุดนี้
จึงเตรียมถุงยางชีพเพื่อช่วยบรรเทาทุกข์ของชาวบ้านที่กำลังใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก
โดยมอบให้กับชาวบ้านในตำบลบ้านกระทุ่มไปแล้วจำนวน หกร้อย ชุด
ส่วนที่เหลืออีก หนึ่งหมื่น ชุด จะนำไปมอบให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่อื่นๆต่อไป
บงกฎจุ้ยนิ่ม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน